ตามต่อสำหรับประเด็นที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะคะ
กรณีของคุณจักรจันทร์อคัมซิริซึ่งก็ไปแจ้งความนะ
ดำเนินคดีกับอดีตผู้จัดการซึ่งทำให้เธอเสียหายนะคะ
ซึ่งเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปกชนนะคะ
ดิษยบุตรหรือว่าเรียกกันว่าอาบีนะคะอดีตผู้จัดการของเธอ
สาเหตุทำให้เสียชื่อเสียงด้วยการปล่อยข่าวเรื่องเจ้าบ่าวของเธอ
มีโลกสองใบตอนนั้นก็โอ้โหเป็นประเด็นดราม่ากันเต็มไปหมดเลยนะคะ
มีการส่งข้อมูลต่างให้กับสื่อมวลชนและพิธีกรดัง
จนกลายเป็นกระแสข่าวโด่งดัง แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกสายสืบโซเชียลและพิธีกรดัง
ออกมาแฉเองว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเป็นเรื่องที่อดีตผู้จัดการสร้างเรื่องขึ้นมานะคะ
ตำรวจออกหมายเรียกค่ะ ให้กับอดีตผู้จัดการเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
แต่ว่าทางอดีตผู้จัดการไม่ได้เข้ามารายงานตัวตามหมายเรียกจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจออกหมายจับนะคะ
และล่าสุดนะคะสดสดร้อนๆช่วงบ่ายทางตำรวจได้รวบตัวอาบีคนนี้นะคะ
อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวไปรวบตัวได้ที่นครราชสีมานะคะตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.โคราช
แล้วก็เตรียมส่งตัวมาที่สนบางเขนในวันนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเดินทางถึงสนบางเขนช่วงประมาณเย็นๆ
ท้ายรายการเรานี่แหละค่ะประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ